พร้อมกันหรือยังที่จะได้พบกับพระมหาเทวศิวเทพองค์ใหญ่
อยากรู้เหมือนกันว่าสายมูจะสนใจมากน้อยแค่ไหน
ไปติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัดเฮ่ง
ใครที่มีปัญหาในชีวิตเจ็บป่วยไม่สบายการงานติดขัดการเงินสะดุด
ให้ลองมาไหว้พระศิวะสักครั้งหนึ่งนะคะ
รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วิหารเสด็จพ่อพระศิวะนะคะ

อยู่ที่รามอินทราค่ะใกล้ๆแค่นี้เลยนะคะ
ซึ่งที่นี่นะคะมีความโดดเด่นมากเลยค่ะ
ในเรื่องของเทพทางอินเดียนะคะ
ซึ่งจะมีให้เราขอพรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่ที่โดดเด่นและตั้งตรงานเลยนะคะ
ก็คือองค์พ่อพระศิวะนั่นเองค่ะ

นั่นก็คือการลอดท้องช้างนะคะ
ก็จะมีช้างทั้งหมดสองตัวนะคะ
ด้านซ้ายค่ะก็จะมีพระศรีวลึงนะคะ

ส่วนด้านขวาค่ะก็จะมีองค์พระแม่ลักษมีนะคะ
ให้เราขอพรได้เช่นเดียวกันค่ะ
และจุดไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะ

ท่านเป็นบีดาของพระพิคเนธนะคะ
และท่านก็มีชายาค่ะก็คือ

ซึ่งพระศิวะนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในพระตีมุรติ

ผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาพรามฮินดูค่ะ

พระนารายแล้วก็พระศิวะค่ะ

ถ้าใครค่ะที่ประกอบคุณงามความดี

หากมีโอกาสได้มาขอพรกับพระศิวะนะคะ
ก็จะสมหวังอย่างที่ใจปรารถนาค่ะ
จริงก็สามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลย

ให้หาโอกาสมาไหว้องค์พ่อพระศิวะสักครั้งหนึ่งนะคะ

และที่สำคัญนะคะการบูชาพระศิวะค่ะ
ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ดวงชะตานะคะ

หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
เพราะว่าทั้งสองราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี

แต่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตบ้างนะคะ
หากมีโอกาสได้มาไหว้ขอพรทำบุญสักครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราล้วนเลยนะคะ

ก็เหมือนกับเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับเราเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวิหารเสด็จพ่อพระศิวะได้
ส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ